เรื่องนี้ก็มีคนตกอกตกใจเหมือนกันไปดูเลยค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปเรื่อยนะคุณผู้ชม
ดูดีเดี๋ยวก็จะเห็นอะไรเกิดขึ้น
อ่ารถ คันนี้เขา เข้ามาเรื่อยๆ สักพัก หนึ่ง ขับรถมาจอดค่ะอ่า เฮ้ยจอดสิ เฮ้ย

ไปส่งถึงที่ถึงในร้าน
อันนี้ไปรับถึงร้านเลยเหรอคะ ถูกต้องค่ะบุกทะลุเข้าไปเลย
แต่เราต้องมีระยะห่างกันนะคะ
พูดเหมือนขำแต่จริงเป็นเรื่องที่ตกอกตกใจกันทั้งร้านเลยอะ
เนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี รถเก่งคันนี้เข้ามาที่ร้านสะดวกซื้อ ค่ะ
กะจะจอดนิ่มนะคะแต่จู่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะ
พี่เขาพุ่งตรงเข้าไปชนร้านทะลุกระจกเข้าไป
เกือบจะไปชนพนักงานแล้วก็ลูกค้าที่กำลังจะจ่ายเงินอยู่บริเวณเคาน์เตอร์
โอ้โหคุณเห็นภาพใช่ไหมว่าแต่ละคนในร้านกระเจิดกระเจิงกันไปหมดอะ
หลังจากเกิดเหตุโอ้ยใจหายใจคว่ำ
ขวัญเอ้ยขวัญมาเรียกขวัญอยู่สักพักนะ

ไปเจอกับเจ้าของรถ
คือคุณพี่วัชพลยืนรออยู่

แต่ก็เคราะห์ดีว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
พี่วัศพลคนที่ขับรถเนี่ยเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
ตอนที่เลี้ยวรถเข้ามาจะมาจอดที่ช่องจอดรถเนี่ย
ได้ยินเสียงแปลกดังมาจากห้องเครื่อง

แต่ทันใดนั้นกลับพลาดค่ะ
ไปเหยียบคันเร่งไง เอ้ยเนี่ยเนี่ย เหยียบผิด

ช่วงที่เขาสังเกตอาการของเขาเนี่ยนะ
เดี๋ยวสักหน่อยจะกลับอันนี้คือเขาชะลอแล้วนะ
เขาชะลอใช่ แต่ช่วงแวบเดียวเนี่ยค่ะ เหยียบคันเร่ง พุ่งเข้าไปในร้านเลย
พี่เขาก็ตกออกตกใจ แล้วก็บอกนะเอาล่ะยังไงผมก็จะรับผิดชอบ
ชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางซุปเปอร์มาร์เก็ตให้กับทางร้านสะดวกซื้อนี้ด้วย
ทีนี้ก็ต้องถามต่อล่ะว่ารถคันนี้ทำประกันหรือเปล่า
และเหตุการณ์แบบนี้ประกันคุ้มครองไหมทางทีมข่าวเราสอบถามไปยังบริษัทประกันภัยนะคะ
ได้รับคำตอบว่าถ้าเจ้าหน้าที่ประกันภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
รวบรวมหลักฐานแล้วพิสูจน์ได้ว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดจากอุบัติเหตุ
หรือความไม่ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นเผลอหรือตกใจ
บริษัทจะคุ้มครองทั้งทรัพย์สินบุคคลภายในก็คือรถ ตัวคุณเองนะ
รวมถึงคุ้มครองบุคคลภายนอกด้วย
สำหรับในกรณีนี้ก็คือความเสียหายของร้านสะดวกซื้อ
เดี๋ยวเขาดูแลหมดเลยถ้าพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ตั้งใจจริง
แต่ถ้าพิสูจน์แล้วว่าสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเอง
งานนี้งานใหญ่ไม่จ่ายนะจ๊ะเจ็บไม่จ่ายประกันไม่จ่าย
แถมคุณจะต้องชดใช้อีกเยอะแยะมหาศาล
แต่การคุ้มครองนี้เป็นเฉพาะประกันชั้นหนึ่งเท่านั้น
อันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีว่าเราทำประกันแบบไหนเอาไว้รายละเอียดเป็นยังไง นะคะ
ส่วนรายละเอียดประกันชั้นสองชั้นสามก็ว่าไป
ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นชั้นสองชั้นสามก็จะประกันเขาไม่ประกันเรา
ก็เป็นการลงทุนอุบัติเหตุมันไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่
ถ้าทำเอาไว้เพื่อความสบายใจมันก็อาจจะทำให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้

บางคนเข้าใจผิดไงทำประกันชั้นหนึ่งเอาไว้แต่รถไปชนบริเวณ

ครอบคลุมแต่ชั้นหนึ่งไม่ครอบคลุมชั้นสาม
ถ้าชั้นสี่ชั้นห้าคงไม่ต้องคุยกันแล้วล่ะ
ดีนะคะดิฉันรู้ว่าคุณจะพูดอะไร